เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด มารับงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่เพชรชบูรณ์นะครับ
คือตอนที่ไปพบศพนะฮะสภาพก็คือถูกค้อนทุบที่ศีรษะไปเยอะเลย เละเลย

แล้วมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่ใกล้ศพด้วย
มีสายโทรเข้ามาสิบสองสายแต่ไม่ได้รับ
จังหวะที่ตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุมีโทรมาอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจก็เลยรับปลายสายบอกว่าอ๋อเนี่ยผมเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้
เอาเหรอเอาภรรยาผมตายเหรอเห็นบอกว่าจะขอไป กินสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อน
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมเนี่ยขับรถมาส่งของที่สุราธานี
แต่ตำรวจไปถามเพื่อนของผู้ตาย
ที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทำงานบ้านหลังเดียวกัน
แต่ทำงานคนละส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะบอกว่าเอ้า
ก็เห็นผู้ตายกับสามีก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ก่อนจะทะเลาะกันแล้วก็ออกไปพร้อมกันแล้วก็หายไป
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่รู้เรื่องว่าภรรยาถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่กลางถนนเนี่ย
สงสัยมันจะไม่ใช่ คำให้การมันขัดกัน
สรุปแล้วนะครับนายสมบูรณ์เข็มทองอายุสี่สิบเก้าปี
สามีของนางสาวปินชา ตำรวจตามตัวได้แล้วนะครับ
และวันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
นี่ฮะ สารภาพว่าทำร้ายเมียจนตายจริงนะครับ
ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุฆ่านางสาวปินชาภรรยาของตัวเอง
นายสมบูรณ์อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่านางสาวปินชาภรรยาของตัวเอง
เพราะว่ามีปากเสียงกันเรื่องเงินรับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งผู้ตายเนี่ยมาต่อว่าว่ารับงานถูกเกินไป
แล้วด่าถึงบุพการีแล้วยังถุยน้ำลายใส่หน้าเขาอีก
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะก็เลยเกิดการตบตีกัน
แล้วก็ถึงขั้นใช้ค้อนตีหัวภรรยาจนเสียชีวิต
กินเหล้าจะทะเลาะกันบ่อยครับก็เป็นประจำอยู่แล้วครับ

ก็เนี่ยฮะ ตำรวจก็ติดตาม
แล้วก็มามอบตัวพาไปทำแผนนะครับ แต่ว่าจะกล่าวอ้างอะไรก็ได้ครับ ค่ะ
ผู้ต้องหาเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรไง นะครับใช่ค่ะ
จากการสอบสวนสืบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวปินชา ผู้ตายนะครับกับนายสมบูรณ์ผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ลูกน้องด้วยนะครับ
มารับงานกันอยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยสามคนรับงานสร้างบันไดของบ้านหลังหนึ่ง
นั่งดื่มสุรากันที่บ้าน ของนายวิชัยลาดสุดในหมู่บ้านสะปรือตะบนศรีเทพ
แล้วนายสมบูรณ์กับนางสาวปินชามีปากเสียงกัน หลังจากนั้นประมาณสามทุ่มนะครับ
นายสมบูรณ์นะครับบอกว่าจะพานางสาวปินชาไปส่งที่บ้านที่อำเภอวิเชียนบุรี
ระยะทางประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร แต่ นายสมบูรณ์ไม่ได้ขับไปทางอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ
ขับไปบนถนนลูกรังถนนสายหนองบัวบ้านกุตตาแล้วตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ห่างจากจุดบ้านหลังที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่สักสี่กิโลเมตร
แล้วตรงจุดนี้แหละนะครับที่นายสมบูรณ์ก่อเหตุใช้ค้อนทุบศีรษะนางสาวปิญชาจนเสียชีวิต
ทุบไปห้าครั้ง ซึ่งนางสาวปินชาพยายามวิ่งหนีนะครับหนีไปได้สักสิบสองเมตรก็ล้มลง
ซึ่งนายสมบูรณ์ยังขับรถเหยียบซ้ำอีกนะฮะ เข้าที่หน้าอก จนเสียชีวิตคาที่
แล้วนายสมบูรณ์ก็ย้อนกลับมาที่บ้านของนายวิชัยที่นั่งดื่มเหล้ากันตอนห้าทุ่ม
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมารับคนงานของตัวเองเนี่ยกลับบ้าน
แล้วก็พากันไปที่กระท่อมแห่งหนึ่งจนรุ่งเช้าก็กลับมาที่บ้านที่รับเหมาก่อสร้างนะครับ
แล้วก็หนีไปนะไปหาลูกชายที่กรุงเทพนะครับ
ลูกน้องที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันในคืนวันเกิดเหตุนะครับบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
ว่านายสมบูรณ์เนี่ยไปฆ่านางสาวปิญชาภรรยามา รู้แค่ว่าบอกว่าจะพาไปส่ง
แล้วก็กลับมารับตัวเองแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรอยู่ก็พาเข้ากรุงเทพ
จนตำรวจโทรมาหาถึงรู้ว่านายสมบูรณ์เนี่ยเอาไปฆ่านางสาวปินชาเสียชีวิตแล้ว
โดยลูกน้องเนี่ยอ้างว่าตัวเองไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขาไปรับก็ยังไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ก็เขาก็พูดกันเรื่องอะไรพวกเจ้ามีสาวมีอะไร

หลังจากนั้นเขาบอกว่ายังไง
เขาก็บอกไม่มีไม่บอกเลยก็ไปรู้ที่นู่นที่กรุงเทพ
เจ้าของบ้านที่ผู้ตายกับผู้ต้องหามานั่งดื่มเหล้ากันนะฮะ

ผู้ตายกับสามีมีปัญหาทะเลาะกันจริง
ฝ่ายสามีก็อ้างว่าจะพาภรรยาไปส่ง
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารในตัวอำเภอศรีเทพ
ตอนนั้นยังถามอยู่ว่าเอาแล้วภรรยาจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะ
นายสมบูรณ์ก็บอกว่าอีกสองสามวันมั้งเดี๋ยวก็กลับมา

คือท่าทีนิ่งเฉยมาก
ดูเหมือนไม่รู้เลยว่าไปฆ่าคนมา
พอสุดท้ายเนี่ยมันมันมันมีปากมีเสียงกันไม่รู้อะไรมัน
กูกูมึงมึงอะไรไม่รู้ล่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปส่งมึง
เขาส่งแค่นี้

เอามาคนเอาไอ้ไอ้ไอ้สมัคร

ตื่นเช้ามามาอีกเนี่ย

ไม่รู้ว่าเขาจะฆ่ากันตายไม่รู้นะ

นั่นเขาหุงเอาปลาแดกปลาร้า
ก็อยู่นี่ให้กินเอาเองเด้อป้าที่กลับบ้าน

หลังจากนั้นก็บ่ฮู้ว่าเขาเป็นยังไงกัน

เป็นบ่สามสิบย่ำเสาเขามาอีกเด้สามสิบย่ำเสาคือว่าเขา
มื้อใดล่ะเอาเจ้าว่าเจ้าไปส่งพญไส้บอกว่าเจ้าไปส่งเมียเจ้าเมื่อคืนนี่ อีกจักสองมือสามมือเพิ่นก็มาดอกพี่นางพะนะ
ความเบาเหมือนไม่มีอย่างเกิดขึ้น ก่อเหตุแล้วตอนเช้าก็ หนีนะฮะเข้ากรุงเทพไปหาลูกชายของตัวเองนะครับ
สำหรับนายสมบูรณ์เนี่ยเป็นลูกชายที่เกิดกับภรรยาเก่า
ลูกชายอายุยี่สิบสามปีบอกว่าเมื่อวานนี้ทำงานอยู่พ่อก็มาหา
แล้วบอกว่าถ้าพ่อไม่อยู่ดูแลน้องให้ดีนะ
ยังแปลกใจว่าทำไมพ่อพูดแบบนี้
เพิ่งมาทราบข่าวนี่แหละว่าพ่อเป็นคนลงมือฆ่าแม่เลี้ยงนะฮะ
ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัว
ผมก็ทำงานอยู่ครับพ่อก็ขี่รถเข้ามากับผมเข้ามาหาผม
ปกติพ่อเข้ามาประจำอยู่แล้วครับพ่อก็เข้ามาเอากุญแจมาให้
แล้วก็บอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปก็ ดูแล น้องให้ดีอะไรอย่างนี้ชื่อที่บอก

แล้วทีนี้ทำงานอยู่ประมาณสักบ่ายสามอย่างนี้พอได้ยินข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
พ่อทะเลาะกับแม่เลี้ยงตีกันอะไรอย่างนี้
ผมก็สงสารพ่อเหมือนกันนะมาเป็นอย่างนี้แล้วเราพูดอะไรไม่ได้
เราอยากจะขอโทษแทนพ่อไหมสำหรับครอบครัวแม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงเขาก็สำหรับผมเขาก็เป็นคนดีนะครับ
เวลาแบบว่าพ่อพ่อแม่แม่เลี้ยงเขาอยู่ด้วยกันเขาก็ กินเหล้าด้วยกัน

บางทีเขาก็เคยให้ตังค์ผมใช้มั่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทางฝั่งครอบครัวของนางสาวปินชาเนี่ย
เขาไม่อยากจะเชื่อนายสมบูรณ์ผู้ต้องหานะฮะ
นางสาวปินชานี่เขาก็มีลูกที่เกิดกับสามีเก่าเป็นลูกชาย
วันนี้พ่อกับลูกชายก็มารับศพเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ศรีสะเกดนะครับ
พ่อบอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายสมบูรณ์ที่บอกว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกันก็เลยลงมือพลั้งมือจนฆ่าเขาตายเนี่ย
เพราะว่าลูกสาวเคยบอกว่ามีปัญหากับนายสมบูรณ์เรื่องเงินที่กู้ยืมมาลงทุนรับเหมาก่อสร้างกันนี่แหละ

สองเดือนก่อนนางสาวปิญชาขายที่ดินให้กับญาติได้ห้าไร่ได้เงินมาหกแสน ซึ่งตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าเงินไปอยู่ที่ไหนนะ
โฉนดที่ดิน ที่ยังเหลืออีกห้าไร่นี่ฮะตอนที่ขายได้นางสาวปิญชาก็ยังเคยโพสต์บอกว่าเนี่ยขายที่ดินได้เนี่ย
ขายให้กับญาติด้วยกันห้าไร่แต่ยังมีโฉนดอีกห้าไร่ อ่าแล้วเงินที่ขายไปห้าไร่หกแสนเนี่ย
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเชื่อว่านายสมบูรณ์เนี่ย
จะต้องมีประเด็นอะไรมากกว่านี้ถึงลงมือฆ่าลูกสาวเขา
คนที่ฆ่านี่แหละ พ่อก็บอกว่า เป็นลูกเขยอีกที
ให้ข้อมูลแค่นั้นว่าให้จับมาให้ได้
จะลงโทษแบบไหน ตำรวจเขาก็ถามเนาะ
แบบว่าขั้นเด็ดขาด ถือว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะ
เลยพ่อก็ไม่คิดคนอื่นไกลเห็นคนเดียวแค่นั้น
ถ้าไม่ใช่เขาเขาต้องอยู่ที่เกิดเหตุ

พ่อเขาไม่ต้องหนีอย่างนั้นนะ
ก็จะไปฟันทงยังไงก็ฟันทงลูกเขยคนเดียว
ร้องไห้อยู่ให้ถามข้อมูลก่อนสาเหตุก่อน
พอรับได้ก็อโหสิกรรมได้
ผู้ต้องหานี่ก็ยังให้การไม่ตรงกันนะฮะ
ขนาดมามอบตัวแล้วเนี่ยนะตำรวจบอกว่า
ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยขับรถหลงทางมาแถวถนนลูกรังจุดเกิดเหตุ
ก็เลยจอดรถอ่าแล้วก็ผู้ตายเนี่ยลงไปปัสสาวะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยนั่งดื่มเบียกันต่อตรงนั้นสักครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกก็บันดาลโทษะก็ลงมือฆ่าเขาตาย
ส่วนเรื่องขับรถเหยียบผู้ตายซ้ำเดี๋ยวต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดก่อนนะครับ
แต่เอาเป็นว่าผู้ต้องหาตอนนี้ก็สารภาพว่าฆ่าเขาตายนั่นแหละนะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้วนะฮะ
นี่ครับ นายสมบูรณ์เข็มทองนะฮะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่